มีหญิงสาวคนหนึ่งนะคะเขาเป็นพยาบาลประจำคลินิก
อยู่ที่ซอยติวานนท์สามนนทบุรี
เขาก็ไปร้องขอตำรวจว่าให้ตำรวจช่วยหน่อย

อยู่ดีก็ไปยืนทำอนาจารย์อยู่หน้าคลินิก

คนก็เดินผ่านไปผ่านมาอยู่แบบนั้นนะคะ

เป็นพฤติกรรมที่มากระทำอนาจารย์อยู่ริมถนนนะ
หน้าคลินิกปากซอยติวานนท์สาม ที่นนทบุรีอะค่ะ
รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาคนก็เดินไปมาแบบนี้
ผู้ช่วยพยาบาลกับพยาบาลสาวของคลินิกเขาเล่าให้ฟัง
ว่าหลายวันก่อนมีผู้ชายอายุประมาณ
สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดอยู่ริมถนนติวานนท์
แล้วก็ทำอนาจารย์ทั้งทั้งที่คนเนี่ยก็เดินผ่านค่ะ
เดินผ่านไปผ่านมา ผู้ชายคนนี้ก็สักพักก็หนีไป
คนในคลินิกก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ
มีผู้หญิงสองคนบอกว่าเพื่อนเคยเห็นว่าผู้ชายคนนี้คนเดียวกัน
เคยมีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะทำอนาจารลักษณะแบบนี้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
หน้าวัดธินกรนิมิตรพนักงานคาดว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน
ที่เคยทำอนาจารย์ในพื้นที่สภ.ปากเกร็ดมาก่อนค่ะ
เราเราได้มีการร้องให้คนช่วยไหม
กำลังโทรศัพท์อยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยขับรถออกไป
ใช้เวลานานไหมเรามา จอดแล้ว ไม่นานค่ะตั้งแต่มาจนถึงคลิปจบนี่คือ
ประมาณสามนาทีไม่เกินนี้ ตอนแรกที่มานี่คืออยู่นานกว่า
ประมาณสิบนาที เพราะว่ากลัวไม่มีใครทำอะไรไม่มีใครถ่ายคลิป เขาก็เลย
นานจนจนเสร็จอะ นี่มาทำครั้งแรกเห็นครั้งแรกหรือว่าเห็นมาบ่อย ที่เขาทำเนี่ยตอนนี้ที่หน้าร้านเรา ที่สอง
ครั้งที่สองก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยค่ะคือทางผู้หญิงเนี่ย
บอกว่าอยากจะให้ตำรวจมาช่วยหน่อยไม่ใช่แค่นำตัวไปปรับ
แล้วก็ปล่อยไปนึกออกไหมอยาก จะให้มีมาตรการอะไรที่มันดูแล ค่ะ